ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ร่วมสนุกกับทางรายการได้ส่งไลน์มาแสดงความคิดเห็นตามประเด็นที่คุณชูวิทย์ตีแสกหน้านี่แหละห้าข้อความที่ถูกใจเรามีเสื้อยืดชูวิทย์ตีแสกหน้าให้ส่งถึงบ้านนะคะ อย่าลืมที่สำคัญติดแฮชแท็กตีแสกหน้าด้วย วันนี้ตีแสกหน้าเรื่องอะไรคะ คือเมื่อวานนี้ผมพูดยังไม่จบ

เป็นคนเดียวมันจะไม่ได้นะสามคนขึ้นไป มีการสั่งการเป็นขั้นเป็นตอนมีความสลับซับซ้อนคือถึงเรียกว่าองค์กรนะฮะไม่ใช่ว่าผมสั่งคุณไปฆ่าคนไอ้อย่างนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นองค์กร นะแต่องค์กรรูปแบบนี้ มีการสั่งการจากบนลงไปล่างมีการสั่งการ ค่ะ ที่เป็นขั้นเป็น

ก็ได้ถือว่าเป็นองค์กรอาจกรรมข้ามชาตินะฮะทีนี้เมื่อวานนี้ผมพูดไปอ่ะยังไม่จบนะฮะยังไม่จบมั้ยฮะเพราะว่าพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยสำคัญมากครับสามเหลี่ยมทองคำอันนี้ท่านผู้ชมในอดีตเนี่ยท่านคงรู้ว่ามีประเทศอะไรครั้งนะครับพม่าพม่าลาวลาวและไทยและไทย
สำคัญนะซึ่งประเทศลาวเนี่ยนะกำลังทำเศรษฐกิจนะ
ซึ่งเรียกว่าเขตนะฮะต้องเรียกว่าเขตเศรษฐกิจนะเศรษฐกิจพิเศษฮะ นะ ค่ะ
พิเศษยังไงนะพูดง่ายว่าบางครั้งเนี่ย
รัฐบาลลาวเนี่ยไม่มีสตางค์ก็ต้องเข้าใจว่ารัฐบาลลาวเนี่ย
ไม่อยากจะลงทุนเองก็ยกพื้นที่นี้นะฮะให้เอกชนนะฮะ
เอกชนก็โดยส่วนมากหรือว่าเกินครึ่งเป็นเอกชนจากประเทศจีน
จีนมีความใกล้ชิดกับลาวมากนะครับมีความใกล้ชิดกับลาวมาก
ดินติดกัน อ่าคิงที่บอกว่าอ่าที่บอกว่าองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
คือคิงโรแมนนะคิงโรแมนเนี่ยนะต้องมีรูปของนายเจ้าเวย นี่ถือว่าเป็นเจ้าของ
เจ้าเวย หน่วยงานองค์กรนี้เลย ลองดูว่าชื่อเจ้าเวยท่านผู้ชมอาจจะ
มันใครคิดไม่ออกแต่ผมจะพูดให้ฟังคือเจ้าเวยเนี่ยนะครับ
มีเรือ ยี่ห้อ วาย เจ นะเรือสินค้า วาย เจ จะขน เรือสินค้า
บรรทุกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเกษตรพืชผลล่องไปรุ่มแม่น้ำโขง
การลุ่มลองลุ่มไปแม่น้ำโขงเนี่ยในบริเวณนั้นนะฮะมันจะมีเกาะเกาะหนึ่ง
บริเวณนั้นก็คือมีเกาะนะฮะเกาะของบริเวณที่เป็นรุ่มแม่น้ำโขง
อันนี้แม่น้ำโขงนะแม่น้ำโขงทีนี้แม่น้ำโขงเนี่ย
ต่อมามันตื้นเขินมันก็จะมีเกาะนี้แหละครับ
พอเกาะนี้มามาอย่างงี้เรือที่จะวิ่งเนี่ยนะอ่า
สมมุติว่าตรงนี้ก็คือมาจากลาวมาจากไม่ใช่ลาว
มาจากจีนนะฮะจีนพม่าลาวเนี่ยนะลงมาเพราะแม่น้ำโขงเนี่ย
ใช้กันอยู่สี่ห้าประเทศก็มาพอมาปุ๊บ ก็มันก็บีบให้มาทางนี้
เพราะมาทางนี้ไม่ได้ เท่านั้นแหละครับก็คือนางนายนะฮะ ค่ะ
นายหน่อ คำ อ่าไอ้คนนี้แหละครับคือคนนี้เนี่ยเป็นทหารของขุนสา
เมื่อขุนสาวางอาวุธและยอมมอบตัวกับรัฐบาลพม่า
นายหน่อคำเนี่ยก็แยกตัวออกพร้อมกับกำลังประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คน
อาวุธเบา ไปตั้งกองกำลังเพื่อจับคนจับเรือเรียกค่าไถ่
เรือที่ผ่านตรงนี้นะมันทางแคบก็ดักรอตรงนี้บริเวณนี้นะฮะ
เพื่อเรียกค่าไถ่เพื่อเรียกค่าไถ่หรือว่ารู้ว่าเรือลำนี้
ค้ายามันก็เรียกว่าเอาเฮโรอีนมาโลละห้าพัน
คือพูดง่ายเก็บภาษีเองเฮโรอินขนมากี่โล
โลสิบโลก็โดนไปห้าหมื่นยาบ้าเม็ดละสองบาท
คือพูดง่ายว่านายหน่อคำใช้กองกำลังของตัวเองในการเรียกฆ่าไทย
ยุคนึงเมื่อห้าหกปีก่อนก็จะเห็นว่ามีคนจีนเนี่ย
ในเรือสินค้าถูกยิงตายสิบกว่าคนเป็นข่าวใหญ่โต
บริเวณนี้จึงเป็นบริเวณที่เป็นที่จุดสังเกตของรัฐบาลจีน
รัฐบาลไทยนะเพราะเรือดีก็โดนเก็บ
เรือขนยาก็โดนเก็บนายหน่อคำไม่สนแล้วครับ
เก็บหมดนะฮะกองกำลังของนายหน่อคำเนี่ย
จากเก็บพวกเรือเกี่ยวกับยาเกี่ยวกับพืชผลไม้ต่าง
เพราะว่ามีการขนมานะในบริเวณนี้ก็คือ
จะต้องให้ทราบก่อนว่าของไทยเนี่ยบริเวณนี้คืออะไรจังหวัดอะไรครับ
เชียงราย จังหวัดเชียงรายฮะนะฮะทีนี้ที่ลาวเนี่ย
ก็คือที่บ่อแก้ว ที่บ่อแก้วนะ บ่อแก้ว
ก็จะตรงกันกับเชียงรายคือเชียงแสน
ที่อำเภอตรงกันนะฮะเชียงแสนดังนั้นตรงนี้เนี่ย
กับตรงนี้ปัญหาของคิงโรมันนะฮะก็คือหน่วยงาน
ซึ่งเป็นหน่วยงานตรวจสอบของกระทรวงการคลังสหรัฐ
ขึ้นบัญชีดำไว้ว่าคิงโรมันเนี่ยเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
อืมทีนี้การเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติอ่า
คือทางอเมริกาเนี่ยก็ยังไม่มีหลักฐานที่แบบว่าชัดเจน
แต่สหรัฐอเมริกาใช้วิธีการไม่คบค้าด้วย
อันนี้สงสัยแน่นอนคือมีหลักฐานเพียงพอแล้วล่ะ
นะก็เคยขึ้นแบ็คลิสต์ไว้ทั้งหมดคนสำคัญก็คือ
นายเจ้าเวยที่ผมเอ่ยชื่อหน่อคำก็เพราะเจ้าเวยเนี่ย
เกี่ยวยังไงคะ เกี่ยวกันครับเพราะเจ้าเวยเอาเรือ
ที่ผมบอกว่าเรือไอ้เรือที่วายเจเนี่ยนะ
ผ่านมาทางนี้เรือวายเจของ เจ้าเวย ของเจ้า
ปรากฏว่าเจ้าเวยโดยไอ้หน่อคำเนี่ยปล้น นะฮะปล้น แม่
ปล้นยังไงปล้นเรียกค่าไทยเรื่องยาเสพติดนะฮะ
เกิดเป็นเรื่องขึ้นมานายหน่อคำกับนายเจ้าเวยเนี่ย
ก็เลยไม่ถูกกันอ่านะพูดง่ายว่า
นายเจ้าเวยเนี่ยก็บอกเฮ้ยเรืออัวทำไมขับไปมาเรียกค่าไทย
ไปทำร้ายคนของของอัวซะนายหน่อคำบอก
ไม่สนเรือไหนมานะเก็บหมดนะ
ก็เลยเป็นปัญหาระหว่างเจ้าเวยกับหน่อคำเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังต่อครับ
ว่าไอ้เจ้าเวยเนี่ยเติบโตยังไงและนายหน่อคำเนี่ย
มีอนาคตต่อมาเป็นยังไงครับ พักสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามกันต่อค่ะ
เผื่อว่าตำรวจจับจะได้ไม่มาถึงกูท่านผู้ชมมาดูเอาละกันนะครับ
เอาไปทำได้ยังไง แล้วใช่ไหมว่าอย่าไปรับปากเดี๋ยวเราจะได้ไปแฉกัน ต้องตีแสกหน้า
ตีแสกหน้า ครั้งหนึ่งนะ นายเจ้าเวย ก็มีเรือนะฮะ
คือวิธีการเนี่ยต้องบอกให้ทราบก็ก่อนท่านผู้ชมครับ
คาซิโนของคิงโรมันเนี่ย ลูกค้าไม่ใช่ไทยเยอะนะ
เป็นจีนเป็นจีนเยอะนะจีน
พม่า และก็ว้า ทีนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า
บ่อนนี้ถ้าจีนเยอะพม่าเยอะว้าเยอะไทยน้อย
บ่อนไหนไทยเยอะ ว้าน้อยพม่าน้อย ดังนั้นมันก็จะมีบ่อนคล้ายๆกับกลุ่มลูกค้าล่ะครับ
ว่าไอ้บ่อนนี้กลุ่มลูกค้าของใครคิงโรมันเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าของเจ้าเวย
ลูกค้าก็จะมาจากจีนเยอะดังนั้นมาจากจีนเนี่ย
เจ้าเวยก็จะใช้เรือนี่แหละครับขนคนจีนนะฮะที่มาเที่ยวอ่า
ที่บ่อนเนี้ยโดยใช้รหัสที่เรียกว่าวายเจนะฮะเมื่อเอาเรืออ่า
บรรทุกคนนักท่องเที่ยวจากจีนมาปรากฏว่าเอาขาใหญ่มาแล้วไปโดน
หน่อคำนี่ไปไม่ได้นะต้องจ่ายค่าคุ้มครองนะฮะ
ทีนี้ทำยังไงล่ะครับเพราะเจ้าเวยเนี่ยมันเป็นเจ้าของบ่อน
อย่างงี้เสียหน้าไหมอ่าคนที่ลูกค้าเขาจะมาเล่นอ่า
การพนันที่บ่อนอัวไปถูกจับเรียกค่าคุ้มครอง
ใครจะเป็นคนจ่ายก็ต้องเจ้าเวยจ่ายเพราะเจ้าเวยเนี่ยเป็นคนพาพวกนี้มา
สิบสามคนหรือสิบห้าคนประมาณสิบสามสิบห้าคนถูกจับนะฮะ
ถูกเรียกค่าคุ้มครองเจ้าเวยก็แค้นล่ะครับว่าไอ้หน่อคำนี้
ยัดยานะฮะจัดยาไปนะแล้วก็ให้นายหน่อคำเนี่ยโดน
นายหน่อคำโดนหมายจับ นะโดนหมายจับของไทยนะ ค่ะ
โดนหมายจับที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยนะอยู่สองสามหมายด้วยกันนะฮะ
ต่อมานายหน่อคำเนี่ยก็ถูกทหารลาวจับได้ ทหารลาวจับนายหน่อคำได้
ลาวเนื่องจากมีความเกรงใจใครครับ จีน นะฮะลาวมีความเกรงใจจีน
เพราะว่ามีเรื่องของการลงทุนการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างจีนกับลาวเยอะ
ก็ส่งตัวหน่อคำเนี่ยไปดำเนินคดีที่จีน จีนไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ
ประหาร หน่อคำตาย นะฮะ เจ้าเวยชอบครับ
ถ้าจะให้พูดให้ตกใจแล้วก็จะมีสนามบินแล้ว โอ้จะเป็นเมือง
เป็นอาณาจักร เลยนะคะ เพราะว่าจีนเนี่ยโดยปกติเมื่อมาที่บ่อแก้วเนี่ย
ก็อาศัยจังหวัดเชียงรายเราล่ะครับ
จีนก็คนมาเที่ยวก็คนจีนก็จะมาลงที่เชียงราย
เชียงรายเสร็จมันข้ามไปแค่สิบห้านาทีเอง
คือจีนเป็นประเทศที่ใหญ่โตมหาศาล
ทางจีนตอนใต้เนี่ยก็จะเที่ยวแถบนี้เข้ามาแป๊บนี้ไปแป๊บเดียวเอง
นั่งเครื่องบินแบบเหมือนกับเรานั่งไปขอนแก่นนั่งแป๊บเดียวถึง
พูดง่ายว่าคนที่ไปเล่นเนี่ยก็จะเริ่มอะไร
เพราะฉะนั้นยุ่งเกี่ยวกับอะไรครับ
มันอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยมันยังไม่หายไปไหนหรอกครับ

ก็มีกระบวนการที่เรียกว่านายเจ้าเวยเอายาไปพัก
ถือโอกาสขนยามาด้วย
ขนยาเสพติดเป็นเฮโลอินเป็นยาบ้า
ขนมาทำไมฮะขนเอามาพักไว้ที่คิงโรมัน
คือ ก็คือที่บ่อแก้วนี่แหละครับ
ที่บ่อแก้วพอขนยามาเนี่ยนะ

นั่นคือสาเหตุว่าทำไมสหรัฐถึงบอกว่า
คิงโรมันโดยใจเจ้าเวยเนี่ยเป็น

เอายามาลงที่บ่อแก้วที่ลาว
เสร็จแล้วก็เรือก็เอามาเข้าที่เชียงแสน

ไอ้ที่ถูกมันลงไทยไอ้ที่ผิดมันลงลาว

ไปลาวเอาพอพักไว้เนี่ยต้องเข้าใจเสียก่อนนะ
วิธีการนำยาเสพติดเข้ามาเนี่ย

มีทั้งกองทัพมดมีทั้งระดับ

เมื่อมีหมดในลักษณะอย่างนี้เนี่ย

มีเงินที่จะไปลงทุนใน
เขตเศรษฐกิจพิเศษของลาว

เพราะพอมีคาซิโนปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันง่ายแล้ว

ก็ขยายสร้างโรงแรมสร้างรีสอร์ท
สร้างนู่นโรงพยาบาลสร้างชุมชน

เจริญมหาศาลนะฮะตอนนี้
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่เดินทางไป
หมาเก้าไปเวกัสเนี่ยเขาบอกไม่ต้องไป

มีสวรรค์เซโน
คืออยู่ในพื้นที่ที่จะเรียกว่าสุวรรณเขต

ไม่ต่างจากมาเกาะไม่ต่างจากลาสเวกัสเท่าไหร่
แต่ว่าเป็นการลงทุนของนักลงทุนจีน

คนจีนก็บอกเฮ้ยไปที่นี่ดีกว่า

บ่อเต้นอย่างนี้บ่อเต้นเรียกว่าบ่อเต้น

มงลาเนี่ยหรือเรียกว่าเมืองลา

มงลานี่เป็นเขตชายแดน
ของรัฐพม่าอยู่บริเวณนี้ครับ

ไอ้บ่อนพวกนี้ไปเล่นไม่ได้เพราะอะไร
เพราะถ้าไม่จ่ายตังค์มันฆ่าทิ้งเลย

ทีนี้เจ้าเวยเนี่ยมองออกว่า

ถ้าไปอยู่ติดจีนไปเนี่ยสงสัยจะแย่
แย่ยังไงอ้าวก็ถ้าเกิดจีนไม่

ก็เลยมาเอาบ่อแก้วเพราะบ่อแก้วเนี่ย
มันใกล้เชียงรายในกรณีที่จีน

เชียงรายก็ข้ามมาบ่อแก้ว

จากเดิมไปอยู่ติดชายแดนจีนจีน

มงลากับบ่อเต้นเนี่ยดังนั้น
บ่อแก้วคือตอนนี้กลายเป็นดาวรุ่ง

นอกจากนั้นแล้วในเขตเศรษฐกิจพิเศษของ
ลาวก็ยังมีสวรรค์เซโนซึ่งอยู่

ให้ท่านผู้ชมจับตาให้ดีว่าสามเหลี่ยมทองคำ

ทั้งพื้นที่ที่เป็น
รีสอร์ทเป็นโรงแรมเป็นคาซิโน

แฝงไว้ด้วยแน่นอนครับ
ที่รัฐบาล สหรัฐบอกว่า

การฟอกเงินต่างซึ่งถือว่า

ซึ่งการฟอกเงินเนี่ยทำได้หลายวิธีถูกไหมคะ
คุณชุวิตการฟอกเงินอีกถูกต้องครับ

ผมเขียนไว้ว่าการฟอกเงินวิธีการทำฟอกเงิน
คือธนาคารต่างยกตัวอย่างให้

เป็นธนาคารเล็ก

ไปไหนนะ นี่เรื่องสำคัญนะที่ผมพูดเนี่ยช่วงหน้า

ความเป็นสื่อของผมเนี่ย

คาซีโนเดอร์บริเวณรุ่มแม่น้ำโขงเนี่ย
ที่ผมบอกไว้ซึ่งมาจาก
เมืองลาบ่อบ่อเต็นเจ๊ง

มีที่เวียงจันทร์คือน้ำงึมรีสอร์ท
ก็เป็นบ่อนเหมือนกันแล้วก็ที่สวรรค์เซโน
ที่ผมบอกดังนั้นจุดตรงนี้เนี่ย

ใช้อะไรครับใช้การฟอกเงิน

ผมอยากจะเอาเงินเนี่ยนะสักสิบล้าน
ไม่ต้องไปผ่านธนาคารพาณิชย์ของประเทศไทย
ดังนั้นผมก็จะต้องพึ่งใครครับ

พนันนี่แหละครับผมต้องเอาไปที่บ่อนพนัน
ดังนั้นที่กรุงเทพเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยนะครับ
มีตัวแทนในการโอนเงินที่ผมเรียกว่าโพยกวน

ฝากพักพวกไปเอาเงิน
ดังนั้นก็คือไปที่บ่อนการพนัน
บ่อนการพนันที่ว่านี้แน่นอนครับ
คิงโรมันคือตัวหนึ่งนะฮะ
เมื่อโอนเงินเมื่อใช้โพยกวนไปนะ
ทำยังไงล่ะนะทำยังไง
ก็คือผมก็เขียนตัวหนังสือใดตัวใดตัวหนึ่ง
เขียนไว้เพื่อให้เป็นลายเซ็นต์นะอย่างนี้
แล้วผมก็เอากระดาษเอานี้ยื่นให้
เบิกเลยที่บ่อนคิงโรมัน
ถึงที่คิงโรมันผมก็ไปยื่นตรงช่อง
ที่เป็นเคาน์เตอร์เวลาแลกชิปแรกเลยอะไรเนี่ย
ทั้งนั้นเขาดูอะเขาดูเขาโทรคอนเฟิร์มปุ้งเรียบร้อย

โอนกลับไปกระจายเข้า
บัญชีนู้นบัญชีนี้ก็ได้นะฮะ
ดังนั้นก็จะมีอีกแล้วครับธนาคาร
โอนผ่านธนาคารทีนี้คุณจะเข้าใจผิด
มันไม่ใช่ทางธนาคารแบบในประเทศไทย
ธนาคารเล็กซึ่งอยู่ในบริเวณที่ผมบอกไว้ที่กัมพูชา
กัมพูชาเนี่ยมีบ่อนเยอะมากเลยนะครับ
มีที่เกาะกงนะครับมีที่ปลอยเป็ดมีที่โอเสม็ด
นี่คือที่กัมพูชา
ทีนี้กัมพูชาเนี่ยก็จะมีบ่อนขอโทษนะจะมีธนาคารล่ะครับ

เป็นยัง ไงคะ ธนาคารเล็กฮะธนาคารที่ไม่ได้มีสาขา
มีธนาคารเดียวเลยนะฮะธนาคารพวกนี้บางครั้งเนี่ย
ทำการพนันเสียเองก็คือเป็นตัวแทนของ

ครับถูกครับฝากได้ถอนได้
เพราะว่าบ่อนเนี่ยต้องอาศัยเงินเงินก็ต้องมีธนาคาร
ดังนั้นบ่อนตอนนี้เปิดธนาคารเองเลย
ดังนั้นมีกว่า ห้าสิบ ธนาคารที่กัมพูชา
ซึ่งบริการในเรื่องเกี่ยวกับการเบิกถอนเงินธุรกรรมปกติ
ซึ่งใช้เป็นตัวแทนของบ่อนการพนันนั่นเอง
นั่นก็คือการฟอกเงินอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องง่ายนะ
ไม่สามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้

ตัวนี้แหละครับคือตัวสำคัญในอนาคตในประเทศไทยเนี่ย

ร่องรอยในการตามหาว่าเส้นทางการเงินจะไปที่ไหนจะเกิดอย่างไร
โดยสรุปวันนี้ที่ผมเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของบ่อนกาซิโนที่อยู่รอบประเทศไทย
ประเทศไทยนั้นยังเป็นประเทศบริสุทธิ์อยู่ไม่รู้บริสุทธิ์จริงหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อหลายปีก่อนผมก็จับบ่อนการพนันได้
ที่อยู่รัชดาใจกลางเมืองหลวงเป็นที่ใหญ่โต
อย่างไรก็ดีการพนันในประเทศไทยยังผิดกฎหมายอยู่
ส่วนประเทศจีน จีนไม่ยอมทำนะ ประเทศจีนเนี่ยในตัว
ประเทศจีนเองดันไม่มีบ่อนการพนันแต่รอบเอาอีกเหมือนกัน
ไปตั้งอยู่ที่หมาเกาะไปตั้งอยู่ที่พม่าที่ติดชายแดน
พื้นที่สำคัญของ บ่อนการพนันที่ถูกจับตามอง
ก็คือที่สามเหลี่ยมทองคำซึ่งเป็นของนายเจ้าเวย

เราต้องจับตามองเรื่องของขบวนการฟอกเงินแล้วก็บ่อนเหล่านี้นะคะ
ว่าจะส่งผลกระทบต่อไปอย่างไรด้วยนะคะ

นั่นเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องตาม
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์พักกันก่อนแล้วกัน
เหรอไม่น่าพักเลยพรุ่งนี้ผมน่าจะมาพูดต่อ
วันนี้เราลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ